กลายเป็นข่าวโด่งดังเป็นที่พูดถึงเลยนะคะเมื่อมีเด็กสาวเด็กปั๊มคนนึงค่ะเป็นผู้หญิงเนี่ย
อายุ สามสิบเอ็ด ปีคุณผู้ชมค่ะที่ประจวบคีรีขันธ์เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจค่ะ
บอกว่าถูกดาราบูคุณไม้เวลทำร้ายร่างกายตบเข้าที่ใบหน้าแล้วก็กกหูด้านซ้ายอย่างรุนแรงจนหน้าคว่ำค่ะ
ต้องดูตามคลิปวงจรปิดเลย ใช่ค่ะโดยเธอเนี่ยได้นำหลักฐานเป็นคลิปวงจรปิด
ขณะเกิดเหตุนะคะมามอบให้เจ้าหน้าที่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูภาพแบบเต็มๆอีกสักทีค่ะ
คุณผู้ชมคะตามภาพนะคะจะเห็นว่าชายในภาพเนี่ย
ซึ่งก็คือพี่ไมค์ค่ะดาราบู
ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ง้างมือขึ้นครั้งแรกแต่ ไม่ได้ทำอะไรนะ ค่ะ
แต่สุดท้ายค่ะง้างมือเป็นครั้งที่สอง
ตบเข้าไปที่ใบหน้าของน้องผู้หญิงคนนั้นคุณผู้ชม
พี่ไมค์เนี่ยก็ได้มอบเงินเยียวยานะคุณผู้ชมค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยให้คู่กรณีเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทคุณผู้ชมเออนะ
ส่วนใบหน้าของน้องผู้หญิงตอนนี้น้องก็ไม่ได้ไปแจ้งความแล้วนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็น้องผู้หญิงเนี่ยหน้าทิ่มลงไปจนเกือบตกเก้าอี้เลยคุณผู้ชม
ไม้เวลเนี่ยเปิดใจผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีนะคะ
ยอมรับว่าในภาพเนี่ยเป็นเขาเองจริงๆแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังค่ะ
เมื่อวานนี้ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มดังกล่าวพอจอดรถแล้วเด็กปั๊มเนี่ยไม่ได้ยิน
ภรรยาเนี่ยจึงกดแต่เรียกปิ๊ดไปหนึ่งทีนะคะ
แต่เหมือนเด็กปั๊มคนนั้นเนี่ยไม่พอใจทำป้ายแสดงชนิดน้ำมันคุณผู้ชมค่ะ
คือเอาป้ายมาวางบนฝากระโปรงรถนั่นแหละ

ตอนเติมเสร็จค่ะยังกระแทกปิดฝาน้ำมันที่รถอีก
ภรรยาค่ะจึงลงไปเคลียร์แล้วก็แคชเชียร์ปั๊มน้ำมันนะคะ
ก็บอกให้ผู้หญิงน้องผู้หญิงคนนี้ขอโทษ
แต่คู่กรณีค่ะไม่ยอมขอโทษ
แถมยังสวนกลับด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วย

จนเกิดเรื่องขึ้นตามภาพในกล้องวงจรปิด
รับเลยว่ารู้สึกเสียใจกับการกระทำดังกล่าวของตัวเองเป็นอย่างมากเลย
วันนี้ก็ตั้งใจมาขอโทษคู่กรณีนี่แหละค่ะ
เอาเป็นว่าถึงน้องเขาจะทำอะไรแบบนั้น
ผมเองก็ไม่ควรที่จะสติหลุดขนาดนี้
ซึ่งถามตรงก็รู้สึกผิดครับ
รู้สึกผิดมากกับแค่อายุของผม
มันก็น่าจะผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะแล้ว
เออไม่น่าที่จะเอาอารมณ์มา
นำสติ ปล่อยให้อารมณ์นำสติ
แล้วมันก็ไม่ได้มีผลดีเลย

เพื่อไปพบพนักงานสอบสวนโดยฝ่ายผู้เสียหาย
ค่ะตอนนี้นะได้ไปถอนแจ้งความแล้วค่ะ

ตอนนี้ก็ได้มอบเงินเยียวยาให้นะคะคู่กรณีเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทด้วยกัน
ก็มีการเลือดออกที่หูอาการหูอื้อเลย
แล้วก็น้องเขาบอกว่ายังไม่สามารถที่จะบอกได้นะ
ว่าแก้วหูด้านในมันฉีกหรือเปล่า
ต้องรอดูประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ
ว่าจะสามารถการได้ยินมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม

ใช่ค่ะหลายคนมันก็บอกนะว่าอะไรก็แล้วแต่
มันไม่ควรใช้ความรุนแรงแบบนี้
ใช่แล้วนะคะต้องมีสติกันมากนะคุณผู้ชม

สำหรับใครที่เป็นคนค่อนข้างหัวร้อนนะ

ที่เป็นอุทาหรณ์มาฝากเตือนกันเป็นประจำเลยนะคะคุณผู้ชม